ที่บุรีรำเนี่ยมีผู้ใหญ่บ้านที่เป็นเจ้าของนาข้าว
ผู้ใหญ่ก็ไปดูหน่อยว่านาเราเป็นยังไงบ้าง
วันนี้ไปดูฮะโอ้โห วิ่งแทบไม่ทัน
ไม่เจอฮะหนูนงหนูนาอะไรไม่เจอเจอโครงกระดูกมนุษย์ฮะ
เป็นเศษเป็นชิ้นชิ้นชิ้นเลยอะ นี่ฮะ ค่ะ อืม นี่ไม่
ไม่มีเนื้อไม่มีหนังติดเลยนะ
ไม่รู้ว่าของใครอะไรยังไงนะแต่ตอนนี้เขาพอจะรู้แล้ว
ว่าคือใครนะครับคาดว่าคือของชาวบ้านคนหนึ่งในพื้นที่
ที่แจ้งความคนหายกันเอาไว้แล้วหายไปสี่
วัน นี่ฮะผู้ใหญ่บ้านก็แจ้งเจ้าหน้าที่
มาตรวจสอบโอ้โหต้องไล่กระจายทั่วนา
เพื่อไล่เก็บกระดูกอะ นี่ครับทุกผู้ชมครับ
พประโคนชัยเจ้าของพื้นที่ก็มานะครับเป็นนาข้าวท้ายหมู่บ้าน
ถาวรในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตะมนต์ประโคนชัย
อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำนะครับหลังจากผู้ใหญ่บ้านที่เป็นเจ้าของนา
เนี่ยแจ้งว่าเจอกระดูกชิ้นส่วนของมนุษย์กระจัดกระจายเกลื่อน
นาข้าวเลยนี่นะฮะโอ้โห
ถ้าเราเจอแบบนี้ทำยังไง ตกใจเลยนะแล้วก็เห็นแล้วรู้ว่าเป็น
กระดูกมนุษย์เป็นกระโหลกเป็นฟันอย่างเงี้ย ถูกต้องครับคือไม่ต้องเดาเลย
ใช่เห็นชัดชัดเลยครับจากการเดินสำรวจของเจ้าหน้าที่นะครับ
ในพื้นที่นาข้าวตรงนี้นะครับมีทั้งชิ้นส่วนที่เป็นกระโหลกศีรษะ
นะฮะมีชิ้นส่วนที่เป็นกรามแล้วก็ฟัน
มีกระดูกแขนกับขาทั้งหมดเนี่ยประมาณสิบชิ้น
กระจายเกลื่อนนาข้าวรัศมีประมาณสองร้อยเมตร
แล้วก็ไปเจอกางเกงขาสั้นหนึ่งตัวด้วยตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ย
คาดว่า บุคคลคนนี้จะต้องเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือน
สภาพชิ้นส่วนที่เจอถึงเหลือแต่โครงกระดูกแบบนี้นะครับ
นายสมพงษ์ขาวงามผู้ใหญ่บ้านบ้านศรีถาวรที่เป็นเจ้าของนานะครับ
ไปเจอกระดูกมนุษย์เนี่ยบอกว่าตั้งแต่หวานข้าวในนามา
ยังไม่เคยมาดูนาเลยเพราะว่าฝนมันแรง มันแรงฝนมาตลอด
แต่ช่วงเนี้ย ฝนตกลงมานะครับแล้วก็กลัวว่าจะมีน้ำท่วมขังนา
วันนี้ผู้ใหญ่สมพงศ์ก็เลยมาดูนาข้าวหน่อยจะได้เตรียมหวานปุ๋ยด้วย
ผู้ใหญ่สมพงศ์บอกโอ้โหมาถึงนาข้าวนะคุณเขมสอน
แทนที่จะเจออะไรอย่างอื่น
เจอกระดูกกระจายเกลื่อนนาข้าวมีกลิ่นเหม็นเน่าโชยมาด้วย

ก็เข้าไปดูใกล้ใกล้เจอกระโหลกฮะ

ตอนนั้นตกใจมากรีบวิ่งกลับบ้านก่อน
มาถึงบ้านโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
น่าจะแทะตั้งแต่หลัง ผมว่าอย่างนั้นแหละครับ เพราะว่าพวกหมานี่มันจะกินตอนนั้นแหละ มันจะเป็นพวกกาพวกอะไรมันก็กินนะตอนนี้มันกินหมดเลย
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องไล่สแกนพื้นที่ต่อนะฮะ

เพราะว่ายังไงก็ต้องหาให้ครบชิ้นส่วนครบทั้งร่างกาย
ยังกระจัดกระจายอยู่นะครับตอนนี้ยังไม่ครบนะครับ

อายุสี่สิบเก้าปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่
ชาวบ้านบ้านศรีถาวรนี่แหละเป็นลูกบ้านของผู้ใหญ่สมพงศ์นี่แหละ
เนื่องจากญาติญาติมาดูแล้วจำกางเกงขาสั้นที่เจอในนาข้าวได้นะฮะ
สินเนี่ยหายจากบ้านไปตั้งแต่วันที่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ญาติไปแจ้งความคนหายไว้ที่สพประโคนชัย
หลังจากนั้นหายไปแบบหาไม่เจอเลยนะครับ
แต่ญาติจำกางเกงขาสั้นที่เขาใส่เป็นประจำได้
หลานของในสินบอกว่าในสินเนี่ยเป็นคนชอบดื่มเหล้า
แล้วอยู่กับแม่อายุแปดสิบปีแค่สองคน
มีลูกแต่ว่าลูกเนี่ยแต่งงานมีครอบครัวหมดแล้วในสินก็เลยอยู่กับแม่
ก่อนหน้านี้ในสินเคยไปขอยาคลายเครียดที่บ้านของหลานเนี่ยเป็นประจำ
แต่พักหลังไม่ค่อยมาขอก็เลยไม่รู้ว่าช่วงที่เกิดเหตุที่หายตัวไปเนี่ย
กรกฎาคมแกจะเดินไปตามทุ่งนาตามภาษาคนเมาหรือเปล่า
อาจจะไปเป็นลมหมดสติที่นั่นแล้วไม่มีใครมาเจอไม่มีใครมาช่วย
ก็อาจจะถูกอะไรกัดแทะอะไรไปตามสภาพจนเหลือชิ้นส่วนอย่างที่เห็น
ไม่หลับ วันที่แกไปครั้งสุดท้ายที่เจอแกวันที่ที่เก้าครับที่เก้ากรกฎาคมช่วงเช้าแก ไปนอนเล่นอยู่นู่นนะครับอ้วกอาเจียนเป็นเลือดแกหยุดกินเหล้าแกหยุดได้ประมาณสามสี่วันเนี่ย แกหยุดกินแล้วแกนอนไม่หลับ แกไปขอยาผม ยาไอ้คลายเครียด ทุกครั้งแกไม่นอนไม่หลับแก
ไปขอผมประจำพอดีของผมมันหมด ก็เลยไม่ได้ให้แก
แกก็มากลับบ้านช่วงเช้า
ทางแม่วัยแปดสิบปีของในสินแล้วก็ญาติญาติ
บอกว่าไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ ค่ะ
ก็มาดูสภาพศพเบื้องต้นมาดูหลักฐานที่เจอนะครับ
แต่ว่าต้องรอให้เจ้าหน้าที่นำชิ้นส่วนกระดูกไปตรวจสอบ
ไปตรวจพิสูจน์ตามขั้นตอนอย่างละเอียดก่อนนะครับ